ไม่ได้ อยากเจอหน้าลูกใช่ไหม อยากจะเจอ แต่
ว่าที่ไปฝากลูกมันจำไม่ได้

ไงอะไรยังไงไปถามใครใคร
จะบอกถูกเนาะ ไปฝากลูกไว้ก็
ไม่รู้ว่าอำเภออะไร จังหวัดอะไร
พี่จำไม่ได้ ตอนนี้ที่จะไม่เจอลูก ไม่รู้จักว่าอำเภออะไรจังหวัดอะไร ฉันก็ ก็เอาอย่างนี้
จำไม่ได้นะคะ แต่จำได้แต่ว่าลูกชื่อชาตรี

แล้วก็ยายจะเข้ากรุงเทพก็เลยไปฝากเอาไว้ จ้ะ

แต่เขาก็เออรู้จักเขาก็รับเลี้ยงให้ จ้ะ
เพราะว่าสงสารเด็ก อืม พอพอ มันนานเลย คิดถึงนะคะมานานแล้ว
บางทียายส่วนมากยายจะอยู่กับอันเนาะ
บางทียายแกก็นั่งเหม่อน้ำตาไหล
ถามว่ายายยายเป็นไร
ยายคิดถึงญาติพี่น้องเหรอ

อยากให้เอ่อเขามาหาไหม

เขาคงมาไม่ได้หรอก เพราะเขาไม่รู้จัก
เขาคงคิดว่ายายน่ะตายแล้ว
แล้วบางทีแกก็นั่งน้ำตาไหลก็ถามว่า
แล้วแล้วทำไมต้องน้ำตาไหล คิดคิดถึงลูกนี่
ก็ก็ได้แต่คิดเหรอนางเอ้ย
คืออันนี้คือในใจของยายนะ
ก็ได้แต่คิดแหละนางเอ้ยว่างั้นแค่นั้นน่ะ
แกยายเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ที่จะไปเรา เรา เออไม่รู้
เคยคิดว่าจะพาไป เคย

ครั้งหนึ่งผมเคยถามตั้งหลายปีแล้วแหละ
ยายน้องที่ยโสธรไหม
ไปบ่ถือ จักสิไปยังไง ไปไม่

หลังจากที่ไปกรุงเทพเนาะไปทำงานเอ่อ

ก็ไปเจอกับสามีใหม่

แล้วก็เป็นสามีภรรยากัน

ถึงจะให้ทำงานด้วยกันได้เทศบาล
ก็อยู่กันมาหลายปีแหละ

ก็มาเห็นว่ามี ภรรยาที่อีกคนหนึ่งก็อยู่ด้วยกัน

สามีของยายนี่ไปบวช
เมื่อไปบวชเสร็จแล้วก็ยายก็อาจจะ

หรือ คิดมากอะไรนะ

มั่ง จนเอ่อ ไปเจอก็มาเล่าให้ผมฟังเพราะผม

ชื่อเล่นชื่อยายน้อยเขาเรียกยายน้อย ก็ เอ่อ

ก็เจ๊น้อยก็เลยมา

สี่สองก็ ดูแลกันเหมือนญาติผู้ใหญ่เลยนะ
ครับดูแลผมก็รักเหมือนแม่